ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นปัญหาในครอบครัวกลายเป็นเหตุสลดขึ้นมา

โทรบอกแม่แม่เห็นพ่ออยู่ตรงนี้

ถึงขั้นกับหยิบปืนมาเหมือนจะมาขู่เมีย
ลูกชายเห็นว่าแม่กำลังถูกพ่อทำร้ายเข้าไปห้าม
พ่อทำปืนลั่นโดนขมับลูกชายตัวเองเสียชีวิต

สุดท้ายพ่อเป็นคนฆ่าลูก

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มีคนแชร์ในโซเชียลเยอะมาก
โดยเฉพาะเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตคือ
เสียก่อนวัยที่มันควรจะเป็น
น้องเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดเอง
ก็ยังมีการโพสต์ถึงเรื่องของสายลมหนาวที่มันมาอะไรอย่างนี้
คือไม่มีสัญญาว่าน้องจะเสียชีวิตด้วยเหตุผลแบบนี้เลย
คืออนาคตน้องยังสดใสแล้วยังแบบรออยู่ข้างหน้าอีกเยอะ

นายวิสุทธิ์พันเพ็งอายุสี่สิบสี่ปีครับ
ทำปืนลั่นใส่ลูกชายตัวเองจนเสียชีวิต
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นริมถนนกลางหมู่บ้านช่วงค่ำของวันที่๒
พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มอบตัวในเช้าวันรุ่งขึ้น

แต่เล่าย้อนแบบนี้คนที่เล่าคือเมียของเขาและคือแม่ของคนตาย
นางสาวรัตนาวดีอายุสี่สิบสี่ปีแม่ของน้องที่เสียชีวิตก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายเห็นรถของพ่อไปจอดอยู่ที่หน้าร้านคาราโอเกะร้านหนึ่ง
พ่อชอบไปแล้วก็ไปติดพันธุ์สาวอยู่ที่ร้านนี้

พอตัวเองทราบก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปตามสามีที่ร้านนั้นนะครับ
พอไปถึงปุ๊บก็มีปากเสียงกัน
มีปากเสียงกันจนถึงที่หน้าบ้านของพี่ชาย

ระหว่างนั้นลูกชายขี่รถตามมาเห็นพ่อแม่กำลังทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
เกรงว่าแม่จะถูกทำร้ายก็ต้องการจะเข้าไปห้าม
แต่ตัวพ่อคือนายวิสุทธิ์เนี่ย
เดินไปที่บ้านพี่ชายไปหยิบปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ออกมาเป็นจุดสามแปด
ออกมาเหมือนจะข่มขู่ขู่ฆ่าเมีย
ประเด็นคือทำไมต้องไปหยิบปืนมาขู่
ทั้งที่คนต่อหน้าคือเมียกับลูกนะ
ระหว่างนั้นยกปืนขึ้นมาแล้วเหมือนไม่รู้ตั้งใจยิงหรือว่าอย่างไร

แล้วปืนมันลั่นใส่ลูกชายตัวเอง

นายวิสุทธิ์เห็นตกใจทิ้งปืนครับ

ส่วนฝ่ายแม่เองก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
นำตัวส่งโรงพยาบาล

เพราะน้องถูกยิงที่ขมับซ้ายทะลุกระโหลกข้างบนเลยครับ
กระสุนถูกจุดสำคัญคือสมองของน้อง
และน้องก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

เอาไปฟังเสียงแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะครับ

ลูกมาเห็นยังมาเบาเรื่องเพื่อนเห็นยังสันสีนะ
มายุ่งเกี่ยวเรื่องของพ่อเห็นอย่างสิ
ก็ย่างเข้าไปในบ้านพี่ชายก็เอาปืนออกมายิงเลย

เพิ่นเมาแห้งเพิ่นถือปืนขึ้นเพิ่นสิเห็นไปจังซี่นะ
พอกระสุนมันนี่มันก็ล็อกไปซื้อหน้าลูกเลยมันเข่าซื้อหัวเลย
วันนี้พ่อก็ไปเข้าคุกลูกก็ตายคนผู้หน่อยก็อยู่กับแม่สองคน
จักสิอยู่ไปได้ส่ำใด ทรมานจิตใจบอกตรงตรงค่ะ
เราเข้าใจหัวอกแม่เลย ผัวก็ติดคุก ลูกก็โดนผัวยิงตาย
ตัวเองอยู่กับลูกคนเล็กแล้วมันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
อยู่ ยังไง โอ้โหอยู่อย่างทรมานแสนสาหัสเหลือเกินคือ
จังหวะที่ก่อนที่พ่อจะยิงคือโมโหว่าลูกทำไมต้องฟ้องเมียด้วย

อะไรแบบนี้ก็เลยโมโหขึ้นมาทั้งเมียทั้งลูก

หลังเกิดเหตุตัวพ่อเองก็ไม่ได้หนีนะฮะจนกระทั่งเช้าก็มอบตัว
เมืองต้นก็ถูกแจ้งข้อหาไปฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ก็คือฆ่าลูกตัวเองนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ทางด้านนายธนารักษ์สมศรีเป็นเพื่อนร่วมงานของน้องฟุ๊ก
น้องฟุ๊กเขาทำงานรับจ้างเป็นพนักงานจัดดอกไม้นะฮะก็บอก
ว่าก่อนที่ฟุ๊กจะเสียชีวิตเนี่ยสังเกตว่าเออผิวพันธุ์หน้าตาฟุ๊กหมองค้ำไปเหมือนกันเนอะ
จากเดิมเป็นคนที่หน้าตาสดใส เป็นลางบอกเหตุ
เออทำไมหน้าตาหมองค้ำไปล่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขากับน้องฟุ๊กไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านร้านหนึ่ง
มีหมามาเห่าเห่าเห่าอยู่อย่างนั้นนะฮะแล้วก็ตะกุยดินใส่ศีรษะของฟุกด้วยอะ
คือมันก็แปลกว่าทำไมหมาต้องตะกุยดินใส่แล้วก็เห่าแบบเห่าแบบไม่มีสาเหตุนะฮะ
เหตุการณ์สุดท้ายคือเขาเห็นว่าฟุ๊กไม่มีเงาหัวไม่มีเงาหัว
คือไม่เห็นเงา ไม่มีไม่มีศีรษะเออขณะที่นั่งรถกระบะของร้านจัดดอกไม้คือ
คือมองไปไม่เห็นเงาหัวเพื่อนแต่ไม่กล้าทักเขาบอกว่ามันคงจะเป็นลางหรือเปล่าที่มันเกิดเหตุนี้ขึ้นมา

จะนั่งท้ายกระบะขนของด้วยกันแล้วทีนี้มันมันเป็นจุดอับจุดมืด
แล้วคือช่วงตอนนั้นมันเหมือนมีอุบัติเหตุแล้วคือเรากลัวเราเลยจะหันหลังไปคุยกับฟุ๊ก
แล้วคือฟุ๊กจะนั่งท้ายกระบะผมจะนั่งอยู่บนกระบะ
ผมก็หันหลังผมหันหน้าไปหาฟุ๊กคือฟุ๊กเขานั่งหันหลังให้ผม
ผมก็มองเห็นไปคือไม่เห็นช่วงคอเขา
ผมไม่เห็นช่วงคอเขาตอนแรกผมคิดว่าหรือมันจะเป็นมุมมืด
งั้นเราก็สายตาฝาดไปเองก็เลยตัดสินใจคือ
คือมองเขาจนกว่าจะถึงแสงไฟพอมันไปเจอแสงไฟปุ๊บ
เราก็เห็นว่าเขาไม่ได้ก้มคือเขาก็นั่งหันหลังปกติ
คือตอนนั้นผมก็กลัวผมก็ไม่กล้าไม่กล้าทักเพื่อนว่าเขาไม่มีหัว
คือตอนนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นตาฝาดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
มันก็เป็นลางทั้งหมดทั้งมวลแต่สุดท้าย พ่อนั่นแหละ

เมาติดผู้หญิงทะเลาะกับแม่สุดท้ายก็มาฆ่าลูกตัวเอง
คือรู้นะว่าพ่อเสียใจไม่แพ้กัน
แต่นี่คือผลของการกระทำที่คุณต้องรับจากสิ่งที่คุณทำ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดผู้หญิงเมาเหล้า
แล้วการที่คุณตัดสินใจเดินเข้าไปเอาปืนมาเพื่อจะขู่เมียขู่ลูกของตัวเอง
ต้องถูกต้องสุดท้ายคนที่ช้ำใจที่สุดก็คือ
เมียต้องอยู่ต่อให้ได้ทั้งที่ลูกก็เสียแล้ว